พรุ่งนี้อีกวันเดียวจะเข้าสู่เดือนมิถุนายน
เดือนมิถุนายนมีความสำคัญยังไง
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยลั่นวาจาเอาไว้บอกว่า
เดือนนี้ภายในเดือนนี้คดีน้องชมพู่รู้เรื่องนะครับ
และล่าสุดมีรายงานออกมานะครับคุณผู้ชมว่า
หลักฐานสำคัญเส้นขนสามเส้น
ที่เจอบริเวณที่น้องชมพู่เสียชีวิตนั้น
ชี้ชัดแล้วว่าเป็นของใครฮะ
และไอ้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปหลายครั้งแล้วครับว่า

สิ่งที่ทำให้คดีน้องชมพู่กลับมาถูกจับตาอีกครั้งนะครับ
จากอย่างที่ผมนำเรียนไปคือคำพูดของ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่เคยบอกเอาไว้ว่าจะมีคำตอบที่สังคมพอใจไม่เกินเดือนหน้านี้มิถุนายนนะครับ
แต่รอให้เกิดการแถลงข่าวก่อน
รายงานล่าสุดครับคุณผู้ชมบอกว่าขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ขณะนี้พบหลักฐานที่จุดพบ
ศพกางเกงรองเท้า
ซึ่งมีหลักฐานสำคัญคือเส้นขนสามเส้น
รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดสามสิบเส้นด้วยนะครับ
และคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดแปดรายที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ ใครบ้างล่ะ พ่อแม่ของน้องชมพู่
ครูบารัฐพระครูบารัฐพระบุญมาเจ๊บุญมานะฮะแล้วก็พ่อแบม ค่ะ
โดยหลักฐานที่จุดพบศพถือเป็นหลักฐานสำคัญที่จะไขปริศนาว่าใครคือคนร้าย
เพราะการขอสารท่านออกหมายจับคนร้ายในครั้งนี้
ผลที่ระบุชัดเจนคือผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่พบบริเวณจุดพบศพซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการสรุปสำนวน
ว่าจะส่งสำนวนให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ครับ
ขณะที่นางสาวสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่

แต่ต้องรอดูนะว่าคำตอบของตำรวจอันนี้น่าสนใจ ค่ะ
แม่บอกคำตอบของตำรวจเนี่ยก๊อฟคุณผู้ชมน้องอุ๋ย
จะตรงกับคำตอบในใจแม่ไหม
แม่มีตัวอยู่แล้วนะแม่มีตุ๊กตาอยู่แล้วนะ

ไม่เคยพูดแต่เขียน ลงกระดาษ เดี๋ยวคุณผู้ชมฟัง อ่า ครับ
อกจากนี้ทีมข่าวได้รับบันทึกของแม่ของน้องชมพู่
เขียนบันทึกเรื่องราวหลังเกิดเหตุสะเทือนใจของครอบครัว
ไว้หลายแผ่นมีแผ่นหนึ่งแผ่นนี้ฮะ เราถอดความออกมาสั้นนะ
ข้าพเจ้าสัญญากับหัวใจของตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าไอ้สัตว์นรกขออนุญาตอ่าน
ตามที่คุณแม่เขียน ตนใดก็ตาม ที่มันบังอาจมาทำให้ลูกสาวตัวน้อย
ของข้าพเจ้า มีแม้เพียงรอยขีดข่วน ข้าพเจ้าไม่มีวันจะอโหสิกรรมให้เด็ดขาด
ซ้ำยังขอสาปแช่งให้ได้รับเคราะห์กรรม ถูกเจ้ากรรมนายเวรตามล่าอาฆาตเอาชีวิต
ทุกภพทุกชาติไป ใครที่สูญเสียลูกอันเป็นที่รักผมว่าความความแตกต่าง อืม
ไม่ต่างไปจากนี้ ค่ะและหนึ่งในผู้ที่เข้าเครื่องจับเท็จไปก่อนหน้านี้ก็คือ
ลุงพลนะคะและคนที่มาดูแลคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ให้กับลุงพลก็คือ
ทนายตั้มทนายตั้มเองเนี่ยหลังจากที่ทางตำรวจประกาศออกมาทนายตั้มบอกว่า
ว่าเรื่องเส้นขนสามเส้นที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมาเป็นปีแล้ว
ทำไมเพิ่งจะมาปรากฏนะคะอันนี้เป็นทางด้านของความคืบหน้าจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
หรือว่าทนายตั้มให้สัมภาษณ์นะคะถึงกรณีนี้ค่ะ
หลังจากทราบว่าทางตำรวจมีหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นเส้นขนสามเส้น
ตรงจุดที่พบศพน้องชมพู่โดยบอกว่าฐานะที่เป็นทนายความให้กับนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล
ในคดีที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยก็ไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับหลักฐานที่พบ
แล้วก็อยากจะถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับเหมือนกันค่ะอยากจะถามกลับไปว่าผ่านมาเป็นปีแล้ว
เส้นขนสามเส้นนี้ไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเพิ่งจะปรากฏ
ก็ยินดีนะครับดีใจด้วยถ้าเกิดว่าเอ่อเส้นขนหรือว่าเส้นผมเหล่านั้นนะครับ
สามารถขี้ปมคดีน้องชมพู่ได้นะครับ แต่ว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งนะครับแล้วก็หลักฐานทุกอย่างเนี่ย
ได้มาโดยสุจริตนะครับโดย ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายได้
ยินดีครับแล้วก็อยากจะรู้ความจริงเหมือนกันนะครับว่าที่ตำรวจหาพยานหลักฐานมาได้เนี่ย
แท้จริงแล้วเนี่ยใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่กันแน่นะครับ
หรือน้องชมพู่เสียชีวิตด้วยเหตุอะไร ผมอยากจะ ถามท่านผบตรนะครับว่า
เส้นขนสามเส้นมันมาตอนไหนนะครับ แล้วระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย
ไปอยู่ที่ไหนมานะครับ คือมันไม่ได้เป็นเหมือนพวกเห็ดโคนเห็ดเผาะที่มันอยู่
มันจะงอกขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีอยู่แล้วนับตั้งแต่วันนั้น
ก่อนหน้านี้ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการเอาไปตรวจพิสูจน์อะไรเลยเหรอ
นะครับ แล้วผลเป็นอะไรยังไงทำไมถึงมาโผล่เอาตอนผ่านมาแล้วหนึ่งปี
อ่านี่ค่ะมันเป็นการตั้งคำถามกลับเนี่ยนะคะ ครับ
นอกจากนี้ทนายตั้มก็ยังบอกด้วยนะคะเจ็ดวันก่อนเนี่ยได้คุยกับลุงพล
แล้วก็แนะนำว่าถ้าลุงพลถูกแจ้งข้อหาหรือว่าถูกดำเนินคดี
ก็ให้เตรียมหลักทรัพย์เผื่อเอาไว้ก่อนแล้วก็คงมั่นใจว่าลุงพลไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะคะ
เพราะต้องรอว่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่แม้ว่าใกล้เดือนมิถุนายนแล้ว
เพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้ระบุค่ะ
ว่าเดือนมิถุนายนที่จะประกาศที่จะบอกออกมาเนี่ย
จะเป็นต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าอาจจะเป็นปลายเดือนก็ได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรอลุ้นอย่างเดียวค่ะ
เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
ก็ลุ้นกันไปนะฮะคดีนี้ก็ยาวนานเนอะนะฮะ